คุณผู้ชมครับไปเริ่มเหตุการณ์เมื่อกลางดึกที่ผ่านมากันก่อนนะครับ
มีเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์ซึ่งเป็นตลาดขายเสื้อผ้
เป็นร้านขายเสื้อผ้าอยู่แถวโบเบ๊นะฮะแล้วก็มีคนที่ติดอยู่ด้านในด้วย
ไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนว่าเป็นอย่างไรนะครับ
เหตุการณ์นั้นเป็นอาคารพาณิชย์สูงเจ็ดชั้นทีเดียว
ชั้นหนึ่งเป็นร้านขายเสื้อผ้าชื่อว่าร้านเจียงบูติก
แสงเพลิงเกิดขึ้นที่บริเวณชั้นสองก่อนจะลามขึ้นไปชั้นบนอย่างรวดเร็ว
เจ้าหน้าที่ต้องพังประตูเหล็กระดมฉีดน้ำโอ้โหมาจากหลายทิศทางทีเดียวครับ
สักหนึ่งชั่วโมงเพลิงสงบลงไปได้แล้วก็มีการแจ้งว่าข้างในมีคนติดอยู่สิบคนนะครับ
ในตึกนี้นะฮะไปตรวจสอบเพราะว่าทุกคนวิ่งลงมาที่บริเวณบันไดหนีไฟแล้ว
และทุกคนปลอดภัยดีไม่มีคนติดค้างอยู่และไม่มีคนเสียชีวิตนะครับ
สอบถามลูกสาวเจ้าของร้านคือนางสาวปริณดาภัยศาลเจริญอายุ ยี่สิบแปด ปี
บอกว่าเปิดร้านขายเสื้อผ้ามานานยี่สิบปีแล้วก่อนเกิดเหตุตอนสี่ทุ่มปิดร้าน
แล้วก็เดินทางกลับบ้านกันตอนนั้นไม่มีอะไรผิดปกติ
วิ่งออกมาเดินทางไปดูพร้อมกับแจ้งดับเพลิงไปช่วยกันระงับเหตุนะครับ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกสมยศอุดมรักษาทรัพย์ผู้กำกับสนนางเลิ้ง
ก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยตัวเองก็บอกว่า
จากการตรวจสอบพบว่าเสียหายไปหนึ่งคูหานะครับ
ต้นเพลิงมาจากชั้นสองลุกลามขึ้นไปที่บริเวณชั้นหกเลยสอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยเพลิงไหม้หมดเลย
สาเหตุต้องรอการพิสูจน์หลักฐานก่อนว่าเกิดจากอะไรนะครับ
อันนี้ก็เป็นเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับ